ไปเห็นผมไปไปหัดขี่จักรยาน ครับ
แล้วก็ไปถ่ายไปถ่ายรูปแบบไปนั่ง
นักข่าวก็มาพออยู่ในห้องเปลี่ยนชุดลงมาถ่าย
ใครแข็งแกร่งที่สุดน่าจะปัตตภีนะแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี

ไม่ใช่รูปวัยหนุ่มนะรูปเมื่อสามสี่วันที่แล้วนะ
การที่จะมีกล้ามในอายุ ห้าสิบหก
ของพี่คือ เลขห้า แล้วเนาะน่า จะเลขห้าแล้วใช่ไหมครับ ไป เดี๋ยวไปด้วย

ใครเข้ามาก็แล้วแต่ต้องมาทุบหม้อข้าวของกทม.

และเอาเงินอันเนี้ยลงมาช่วยเหลือประชาชน
อันไหนที่เป็นหม้อข้าวอันไหนที่เป็นตัวทำผลประโยชน์

เอามาทุบซะทุบกระปุกแล้วเอาเงินเนี่ยลงไปช่วยเหลือประชาชน
ผมไม่ได้จะไปชนไปทุบให้เกิดความขัดแย้งกับใครนะครับ

ถือว่าเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพอากาศแล้ว
ผมเข้าใจความรู้สึกของข้าราชการชั้นผู้น้อยดี

สนับสนุนในสิ่งที่ผมคิดและผมจะทำ

อยากเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน
โดยทำตัวเป็นข้ารับใช้ประชาชน

ผมส่งเสียงตรงนี้ดังๆให้กับพี่น้องประชาชน

ต้องมาทุบหม้อข้าวของกทม.

และเอาเงินอันเนี้ยลงมาช่วยเหลือประชาชน
เอาเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
กทมลงไปแล้วกว่าแสนล้านนะครับ

แอ่งน้ำนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยานะ
เพราะฉะนั้นเราปลูกเมืองแล้วเราก็ปล่อยให้คนสูบน้ำบาดาลออกไป
โดยที่ไม่มีการกำกับดูแลที่ดีข้างล่างเป็นโพรง
ข้างบนมีสิ่งปลูกสร้างหนักๆพื้นดินก็ทรุดตัว
ตอนนี้พื้นดินของเราทรุดตัวต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแล้วครับ
รามคำแหงต่ำกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งฟุตหรือสามสิบเซน
คุณระบายน้ำออกไม่ได้ การระบายน้ำของกทมใช้ไฟฟ้าสูบน้ำ
เพราะว่าเขาไม่จัดความการลดหลั่นของระดับน้ำเนี่ยลงไปนะครับ
เราสามารถทำได้ลำคลองเรามีเพียงพอครับ
แต่เราไม่มีการบริหารจัดการที่ดีในการพร่องน้ำในลำคลอง
รอฝน แสนล้านที่ลงทุนไป ผมบอกได้เลยว่าปัจจุบัน
ประสิทธิผลที่ได้ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริหารจัดการให้ดี
มีการทำให้แม่น้ำลำคลอง มีลดหลั่นลงไปเป็นระดับ
ในการที่จะระบายน้ำด้วย gravity จากสูงไปต่ำอันไหนไม่ได้ก็ใช้ปั๊มช่วยสูบออก
บริหารจัดการแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มงบลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว
ผมสามารถทำให้ดีขึ้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในฝนหน้า
เลือกตั้งเสร็จฝนมาถ้าผมไม่ชนะเลือกตั้ง
ผู้ว่ากทมคนไหนคิดว่าทำไม่ได้เรียกสิทธาไปครับทำให้ฟรี
กรุงเทพมหานครเป็นเขตเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย
เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญมากที่สุด แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่อาศัยหนาแน่นที่สุด
การเมืองของกทมก็คือการเมืองที่ล้อมาจากการเมืองใหญ่ การจัดส่วนราชการเหมือนกันทุกอย่าง
เป๊ะการบริหารงานต่างๆของกทมถ้าไม่ดีส่งผลกระทบถึงประเทศไทยโดยตรง
เราควรที่จะทำกทมให้ดีที่สุด ถ้ายังทำกับประเทศไทยไม่ได้ทำกทมให้ดีที่สุดนะครับ
นโยบายของไทยสร้างไทยเราบอกแล้วว่าทำเพื่อส่งมอบ กรุงเทพมหานครที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน
ของพรรคก็จะบอกว่าส่งมอบประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน เราต้องพัฒนากทมสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศให้คู่ขนานไปด้วยกัน
สิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยจะขอขุดทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยให้มันโปร่งใสให้มันวางอยู่บนดินไม่อยู่ใต้ดินแล้วทำให้มันถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวว่าจะไปขัดแย้งผลประโยชน์กับใคร เมื่อทำไปสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยคุณจะปรับเงินเดือนข้าราชการขึ้นอะไรไม่เป็นไรประชาชนเขารู้เขาก็รู้ว่าเงินเดือนข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่พอ
แต่ว่าการหลับตาข้างนึงให้ไปหาเงินเดือนอย่างอื่นเพื่อจะคงไว้แบบนี้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ ทุบหม้อข้าว แล้วก็อดทนกันสักพักหนึ่งให้ทุกอย่างดีขึ้นระบบดีขึ้น ประชาชนจะเห็นเองแล้วเงินเดือนก็จะกลับมาเพิ่มให้กับข้าราชการเอง
ในส่วนต่างๆที่ที่เป็นเงินใต้โต๊ะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจับขึ้นมาบนโต๊ะให้หมดและผมก็จะตีแผ่ให้เห็นเลยว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในระบบราชการแล้วมันเอื้อกับคนที่จะไปนั่งในตำแหน่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีอยู่ทุกกระทรวงทบวงกรมตั้งแต่ระดับรัฐบาลตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมาจนกระทั่งผู้ว่ากทมจนถึงผอ.เขตจนถึง
ส่วนต่างๆในเขตด้วยซ้ำมันจะมีกล่องซ่อนเงินของตัวเองอยู่ ผมทุบให้หมด แล้วจะชวนข้าราชการว่ามาช่วยกับผมทุบ คนที่เขาได้ประโยชน์จากนี้มีไม่กี่คนหรอกครับ คนที่เห็นแล้วก็เสียประโยชน์เยอะ แล้วเขาก็รู้ว่ามันเป็นตัวบล็อก ในการในการเจริญเติบโตในการพัฒนาเมือง ผมทำตรงนี้ให้หมด และผมทำอย่างจริงใจด้วย
นะครับผมจะทุบหม้อข้าวของนักการเมืองทุกระดับชั้นที่ทำมาหากินกับตรงนี้ แล้วทำตัวเป็นเป็นข้ารับใช้ประชาชนที่ดี กินเงินเดือนภาษีอากรของ